กลับมาค่ะกลับมากลับมาลุ้นดวงกันต่อเลยนะคะเหลือคนที่เกิดเดือนมีนาคมกับเมษายนที่ฉันรอกันอยู่ เลย อ่า โอเคงั้นข้ามไปเลยเนาะ เอามีนาก่อนชาวมีนารออยู่ เอามี เอาเหรอพี่ข้ามไปเลยเดือนมี

คือเปลี่ยนไปเรื่อยส่วนไอ้คนที่มีอยู่แล้วก็ไม่ใส่ใจกัน
ส่วนในคนที่เป็นโสดก็เปลี่ยนไปเรื่อย

ถึงเวลาและถึงเวลาของสองนาง
มักมีอะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น

ใช่ มันมีทั้งดีและไม่ดี

สมมุติว่ามันอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดจากการทำงานเล็กน้อย
เล็กๆน้อยๆ อะไรก็ตามที่ไม่คาดฝัน
ได้ก็ได้แบบไม่คาดฝันเสียก็เสียแบบไม่คาดฝัน

ถามรายจ่ายเนี่ยมันก็จะเป็นรายจ่ายที่เราไม่ได้รับเชิญ

ไม่เยอะเหมือนเดือนตุลาคม

เดี๋ยวเมื่อกี้พูดถึงมันมีเงินหมุนด้วยนะ

มันเป็นเรื่องของการที่พอจ่ายออกไปปุ๊บ
ก็ได้มาเลยมันเป็นเรื่องของเรียกว่าอะไรกลมอย่างนี้มันจะวน
วนวน มันจะไม่ติดขัดอะไร

ความรักก็เช่นกันพยายามควบคุมอารมณ์ให้ดี

ครบแล้วนะคะทั้งสิบสองเดือนครบเรียบร้อยเลย
เคตอนนี้งั้นเปิดประเด็นเลยไหม
เปิดประเด็นโหราแซ่บนะคะ
ก็คือนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนมีเกณฑ์
มีคดีความขึ้นลงขึ้นศาลค่ะพี่ปู

เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามี เดือนหนึ่ง
ที่ต้องทำงานกับคนมากมาย
แล้วก็ให้ระวังเรื่องของการที่จะเสียเงินเสียทอง

เป็นเดือนที่จริงแล้วปีนี้

เพราะว่าคนที่เกิดเดือนธันวาคมเนี่ยโดยปกติแล้วทำอะไร

ใหญ่เวอร์ไว้ก่อนอะไรอย่างนี้เป็นอย่างนั้น
ก็เลยอยากจะเตือนสตินะคะ

แต่ไม่ประมาทเป็นดีที่สุด

เน้นไม่ประมาท ใช่

เจ้านายรักเจ้านายที่เป็นเพื่อนร่วมงานของเรา
เนี่ยหลงนะคะคนเกิดวันจันทร์กับถึงวันอาทิตย์เนี่ยเราจะมาดูว่า
ควรจะไหว้พระเสริมดวงที่ไหนบ้าง
เดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำดีนะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าพยักษ์นักพยากรกันเลยดีกว่า

วันนี้เราจะมาพยากรณ์ในเคล็ดลับของพุทธคุณทางด้านศาสตร์ไพ่ทาโร่
ที่เจ้านายรักนะฮะแล้วเจ้านายให้การสนับสนุน
แล้วก็เกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมงาน

ที่จะทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขกับการทำงาน
และมีการสนับสนุนของเจ้านายและเพื่อนร่วมงานกันนะครับครับ
เราจะมาเริ่มพยากรณ์กันสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์กันเลยนะครับ
สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์แล้วได้ตำแหน่งของอัศวินขี่ม้าถือเหรียญ

ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดาวราชาโชคนะครับ
พุทธคุณของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ
ถ้ามีโอกาสไปสักการะบูชากรมหลวงชุมพรนะฮะ
จะส่งเสริมในโชคชะตาในเรื่องของเจ้านายและเพื่อนร่วมงาน รวมถึง
รวมถึงคนในครอบครัวหรือคนรักได้ด้วยนะครับ

โอเคครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเราได้เด็กถือเหรียญ
เด็กถือเหรียญเนี่ยหมายถึงดาวราชาโชค
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเนี่ยเด็กถือเหรียญเนี่ย
หมายถึงพุทธคุณทางด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่เสริมดวงชะตาสำหรับคนวันอังคารนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับให้สักการะบูชาและขอพรจากนาจานะครับ เทพแห่งนาจาจะให้โชคให้ลาภและทำให้ เจ้านายค่อนข้างส
สนุนและโปรโมทงาน เพื่อร่วมงานให้การสนับสนุนและช่วยเหลือการงานให้เรามีความมั่นคงมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับ

ของสองเหรียญเนี่ยจริงๆแล้วมันหมายถึงสภาวะการเงินที่เงินตึงมือ นะครับและถ้าเราต้องการให้การสนับสนุนในเรื่องของเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยจริงๆแล้วไพ่ใบเนี่ยเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับการสักการะบูชาทางพุทธคุณที่เกี่ยวกับเทพแห่งเงินตาหรือหรือท้าวเทพสุวรรณซึ่งหมายถึงตำแหน่งของทางการเงินจะทำให้เรามีความรุ่งเรืองและเจ้านายค่อนข้างต้องใช้คำว่าต้องใช้คำว่าค่อนข้างหรือว่ามากเลยก็ได้นะครับโปรโมทในเรื่องของตำแหน่งของรายได้และตำแหน่งนะครับเพื่อนร่วมงานเนี่ย
จะให้การสนับสนุนค่อนข้างนะสูงด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนับนะครับเราได้ไพ่เกี่ยวกับสังฆราช ไพ่สังฆราชเนี่ยเป็นไพ่ในตำนานที่เกี่ยวกับพุทธคุณอันดับหนึ่งนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเรามีโอกาสนะฮะอยากให้ไปไหว้ พระพุทธชินราช ที่พิษณุโลก นะฮะ และคนที่เกิดวันพฤหัสถ้าสามารถ

สามารถสักการะบูชาพระพิฆเนศได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์เป็นตำแหน่งที่มีความสำเร็จที่สุดในสิ่งที่เราปรารถนาในเรื่องของการงานที่เจ้านายสนับสนุน
และความรักของเพื่อนร่วมงานและคนรอบข้างด้วยนะครับ
สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์
เคล็ดลับของพุทธคุณเมตตามหานิยม
ที่พวกเราจะต้องไปสักการะบูชากันนะครับ
สำหรับเจ้านายรักเพื่อนร่วมงานรักและคนรอบข้างรัก
และมีการสับสนุนไปไปอย่างถาวร
หรือใช้คำว่าปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ย
จะสามารถทำให้พวกเราสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์
จะมีข่าวดีและมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นทุกคนนะครับ
โอ้โหอย่างนี้ต้องหาเวลาเนาะไปสักการะบูชาบ้างแล้ว

ตามเลยนี่ทั้งจันทร์ถึงวันอาทิตย์ชวนเพื่อนไปกันเนอะ

ซึ่งใครที่ดูไม่ทันสามารถเข้าไปเช็คย้อนหลังได้ที่
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ปูโลกเบี้ยวมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

สำหรับวันนี้เวลาหมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
กลับมาเจอพวกเราใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มีเคล็ดลับความสวยความงามมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ

ดึงเด้งดึง ตายเกริ่นมาสักขนาดนี้พรุ่งนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ
แต่วันนี้พวกเราทั้งสี่คนขอลากันไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป